นะคะ ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามให้ต่อนะคะ คดีของอดีตพระธรรมกรนะคะ ที่ตัดศีรษะตัวเองโดยใช้เครื่องกิโยตินนะคะ แล้วก็อ้างว่าเป็นความเชื่อว่าจะถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เรื่องนี้มันมีหลายประเด็นที่เกิดคำถาม เช่น หนึ่ง อดีตพระธรรมกรตัดคอตัวเองจนศีรษะหลุดจากบ่าทำคนเดียวได้จริงไหม
ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแม่ชีที่อยู่ในสำนักสงฆ์เนี่ยเห็นไหม ถ้าเห็นแล้วไม่ช่วยก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะคะ นอกจากนี้เรื่องของหลักฐานต่างๆโอ้โหล้างคราบเลือดกันย้ายเครื่องกิโยตินแยกชิ้นส่วนแล้วเอาไปเก็บไว้อยู่ไหนก็ไม่รู้ศพก็มีการชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วลักษณะแบบนี้จะมีใครต้องมีความผิดตอืม ครับามกฎหมายไหม และตำรวจเองเรื่องของการดำเนินการในการลงพื้นที่ไปตรวจสอบในการขออายัดศพเพื่อไป ครับ
เรียกประชุมตำรวจเลยนะคะวางแผนในการไขปริศนาคดีนี้ ตอนนี้เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ารอผลชนสูตรจากแพทย์ รอการสอบปากคำด้วยนะคะ
แพทย์บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือบาดแผลที่คอ
บาดแผลที่คอเกิดจากคมมีดหรืออะไรอันนี้ต้องดู
เพราะหลักฐานมันทำลายไปแล้วจริงตำรวจบอกนะ
หลักฐานมันถูกทำลายไปแล้วอะค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสืบหาจากหลักฐานอื่น
นี่นะคะนี่ก็คือภายในบริเวณสำนักสงฆ์
นี่คือภาพตอนที่ได้มีการชาปนกิจร่างของอดีตพระธรรมกรเรียบร้อยเนี่ยค่ะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดสิบห้าเมษายน
ตำรวจได้รับแจ้งสิบโมงกว่าตำรวจลงพื้นที่ไป
ลูกศิษย์ลูกหาคือขอชาปนกิจเลยอะตอนบ่ายแบบนี้นะคะ
แล้วก็เลือดอะไรแถวนั้นลูกศิษย์ล้างหมดแล้ว
เครื่องกิโยตินก็มีการถอดชิ้นส่วนออกแล้วก็หายไปแล้ว
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องสอบปากคำลูกศิษย์
ว่าหนึ่งใครล้างคราบเลือด ใครล้างคราบเลือดที่จุดเกิดเหตุ
ใครเคลื่อนย้ายศพ และต้องตรวจสอบด้วยว่า
ถอดชิ้นส่วนเครื่องกิโยตินแล้วก็เอาไปไว้ที่ไหน
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพศพ
การทำลายหลักฐานการปกปิดความผิดเนี่ย
มันต้องไปดูว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเป็นความตั้งใจนะคะ
ส่วนเรื่องจดหมายที่อดีตพระธรรมกรเขียนเอาไว้เป็นการสั่งลา
ตำรวจไปค้นเจอที่กุฏิตำรวจจะตรวจสอบค่ะว่า
เป็นลายมือของอดีตพระธรรมกรจริงหรือไม่ หรือใครเขียนขึ้นมาเพื่อสร้างเรื่องหรือไม่
ประเด็นมากที่ตำรวจต้องหาคำตอบให้ได้นะคะตำรวจเตรียมจำลองเหตุการณ์
ดูความเป็นไปได้ ตำรวจบอกแบบนี้เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะจำลองเครื่องกิโยตินขึ้นมา ถึงขั้นจะลองสร้างเครื่องกิโยตินขึ้นมาเลยนะ ครับ
เพราะเครื่องที่มันเกิดเหตุมันไม่มีไม่อยู่แล้วไงจะนำผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์เลยนะคะ
คือสร้างเครื่องขึ้นมาเลยมาวิเคราะห์เลยว่ามันเป็นไปได้ไหม
มีดที่ตกลงมาแล้วจะมาตัดคอพระธรรมกรจนแบบครั้งเดียวขาดเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าถังปูนนะคะ มาชั่งน้ำหนักดู
ถังปูนหนึ่งถังน้ำหนักสิบเจ็ดกิโลกรัม สองถังน้ำหนักรวมสามสิบสี่กิโลกรัม
ดังนั้นน้ำหนักของถังปูนที่ถ่วงน้ำหนักกับคมมีด ที่ใช้กับเครื่องกิโยตินที่อดีตพระธรรมกรใช้ตัดคอตัวเองเนี่ยนะ
ตัดชึบครั้งเดียวเนี่ยมันจะขาดเลยหรือเปล่าหรือมีใครทำซ้ำให้คอขาด
อันนี้ตำรวจพูดเองนะประเด็นตรงนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
การเปลี่ยนแปลงสภาพเนี่ยก็คือโดยการที่เปลี่ยนแปลงโดยการที่มุ่งหวังทำลายหลักฐาน หรือว่า มุ่งหวังปกปิดการทำผิด
อ่าเนี่ยถ้าเกิดมุ่งหมาย กระทำผิดเนี่ยโทษก็จะหนักขึ้น นะครับ
แต่ที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการผิดเกิดขึ้นเลยแต่ไปทำลายหลักฐานอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ไอ้สิ่งที่ควรรู้หรือควรจะรู้เนี่ยไม่ไม่คิดก็ไปทำซะก่อน
เป็นความเชื่อความอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องเดี๋ยวพยานฐานที่รวบรวมได้
แล้วก็ต้องไปดูว่ามันส่อเจตนามันมีความผิดอะไรแบบแฝงอยู่หรือเปล่า นี่นะคะตำรวจบอกว่าเรื่องความเชื่อความศรัทธามันเป็นอีกมุมหนึ่ง
แต่ลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยค่ะเรื่องทางคดีอะค่ะมันต้องชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดีตพระธรรมกรกันแน่นะคะ
คุณผู้ชมคะ ไม้ที่ตำรวจไปตรวจค้นมาค่ะตำรวจบอกว่า จากการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าไม้เนี่ยค่ะคือหลังจากที่อดีตพระธรรมกรตัดศีรษะตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ
ลูกศิษย์นำเครื่องกิโยตินไปซ่อนอยู่ในวัด แยกชิ้นส่วนเครื่องกิโยตินแล้วเอาขึ้นรถกระบะค่ะ
นี่ฮะ เอาขึ้นรถกระบะค่ะ แล้วไปซ่อนไว้ที่วัดป่าถ้ำเพียอิน
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นวัดที่พระสมพงศ์เป็นพระอยู่ที่วัดแห่งนี้
พระสมพงศ์คือพระที่เป็นผู้ทำการลาศิกขาให้กับพระธรรมกร
ก่อนที่จะตัดศีรษะตัวเอง จากการตรวจนับนะคะ
ไม้ทั้งหมดเป็นไม้ใหม่ คาดว่าเพิ่งสั่งมาไม่นาน
มีท่อนไม้ยาวสี่เมตรสี่สิบท่อน ท่อนเล็กเล็กอีกสี่สิบห้าท่อน
นี่นะคะแล้วก็มีแท่งเหล็กซึ่งนำมาทำเครื่องกิโยตินนะคะ
ความยาวสักประมาณสี่เมตรนะแท่งเหล็กอีกสี่ท่อน
ตำรวจบอกว่าไปเจอแล้วนะคะเจอแล้วไปซุกซ่อนอยู่ในวัดจริงค่ะ
แต่อยู่ที่อีกวัดหนึ่งนะฮะ ที่สำนัก ที่วัดป่าถ้ำเพียอินนะครับ
นี่เป็น หลังรถกระบะนะครับที่เราไปได้ภาพมานะครับ
ทุกผู้ชมครับ คือเราทราบข้อมูลการเคลื่อนเครื่องกิโยติน
ไปอยู่ที่นั่นนะครับทางลูกศิษย์เนี่ยช่วยกันแยกชิ้นส่วนไม้ทั้งหมด
แล้วขนใส่รถแล้วเอาไปซ่อนที่วัดป่าถ้ำเพียอินอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
แต่สำนักสงภูหินกองเนี่ยอยู่ที่หนองบุรมภูนะครับ
คือฟังเหมือนกับคนละจังหวัดนะฮะแต่ว่าระยะทางห่างกันแค่สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดป่าถ้ำเพียอินนะครับ
อยู่ในเขตอุทยานล้านปีภูฝอยลมนะครับ
นี่ฮะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพันไม้ต่าง
คือร่มรื่นเชียวละนะครับ ที่นี่มีกุฏิพระ อยู่ประมาณหกหลังนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปเจอสาราการประเรียนนะครับมีรถตู้จอดอยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็ทราบว่า
พระอาจารย์สมพงษ์ท่านอยู่ที่นี่นะครับ พระอาจารย์สมพงษ์เป็นพระที่รายงาน
จากทางตำรวจระบุว่าเป็นพระที่ทำการลาศิกขาให้กับพระธรรมกร เมื่อช่วง
จะใช้เครื่องกิโยตินเนี่ยตัดศีรษะตัวเอง แล้วเครื่องกิโยตินก็ถูกแยกชิ้นส่วนนะครับ

คุณระวีการแก้ววิจิตรไปคุยกับพระอาจารย์สมพงศ์นะครับ
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนย้ายเครื่องกิโยตินมาที่นี่นะครับ
ท่านยืนยันว่าเป็นความต้องการของลูกศิษย์
ของพระธรรมกรที่ขอเอามาเก็บเอาไว้ที่นี่
พระอาจารย์สมพงศ์บอกว่าไม่รู้เห็นอะไรด้วยทั้งสิ้น
ไม่ได้สั่งให้เอามาเก็บที่นี่ด้วย
ส่วนเรื่องที่ไปทำพิธีลาศิกขา
หรือว่าไปศึกให้กับพระธรรมกรเนี่ยก่อนจะฆ่าตัวตายเนี่ย
ก็เพราะว่าอดีตพระธรรมกรมาขอให้ลาศิกขาให้
เนื่องจากการลาศิกขาต้องมีพระสงฆ์ทำพิธีให้
แต่ที่สำนักสงฆ์ภูหินกองไม่มีพระจะทำพิธีให้
พระอาจารย์สมพงศ์ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้สนิท
ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระธรรมกรด้วย
ก็แค่รู้จักในลักษณะที่ว่ามีพื้นที่สำนักสงฆ์มีพระมีแม่ชีอยู่ที่นั่น

แล้วในพิธีชาปนกิจศพ ก็ไปร่วมด้วย
ก็ไปในฐานะที่เป็นกิจนิมนต์ ไปช่วยเหลือในฐานะ สำนักสงฆ์ในฐานะวัดที่อยู่ใกล้กันก็เท่านั้น

แล้วพระสมพงษ์ทราบก่อนไหมคะว่าท่านจะคิดแบบปรารถนาถวายสละร่างกายแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ บ่ บ่รู้เพราะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากลูกศิษย์คนนึงนะคะ
บอกว่าพระธรรมกรอาจจะหลงผิด
ศึกษาพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติแบบผิด
แต่ถ้าพูดคุยเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ
พระธรรมกรก็เป็นพระที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ
ศิษย์คนนี้บอกว่าเนี่ยลองไปดูห้องนอนของพระธรรมกรสิ

บอกว่าเนี่ยพระธรรมกรเนี่ยนะเป็นพระที่เรียบง่ายจริง
ไม่ชอบความสะดวกสบายอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายมาก
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูนะคะ
ห้องนอนของพระธรรมกร
แล้วก็มีหมอนมีผ้าห่มไม่กี่ผืน
แบบนี้นะคะ ผนังห้องใช้ตะข่ายสีฟ้าล้อมไว้กันยุง
ประตูที่จะเปิดเข้าห้องก็มีช่องเล็ก
แบบนี้นะคะคือเหมือนกับแค่มุดเข้าไปนอนนอนแล้วก็นอนนิ่งแบบ พลิกตัวแทบไม่ได้
เพราะว่าที่นอนคือแบบเล็กมาก
ส่วนด้านนอกของห้องนอนค่ะมีไฟฉายมีมีดสั่นมีกระจก
ก็ไม่ได้มีของแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ไม่มีเลย
แอร์ก็ไม่มีพัดลมยังไม่มีเลย
ศิษย์ที่ให้ข้อมูลบอกว่าคือทางที่พักสงฆ์มีกุฏิให้พระสงฆ์ได้ใช้ได้พักอาศัย
พระธรรมกรไม่นอนในกุฏิค่ะ ก็ที่นอนเนี่ยนะสมัยที่สำนักสงฆ์ยังสร้างไม่เสร็จ
พระธรรมกรใช้ซอกหิน พอให้แบบหลบฝนได้นอนในซอกหิน
ฝนตกก็ไม่มีผ้ามาห่มนะลูกศิษย์บอกแบบนี้
ศิษย์พยายามจะอธิบายว่าเข้าใจแหละว่าพระธรรมกรอาจจะหลงผิดเรื่องของการศึกษาพระธรรม
แต่เรื่องของการปฏิบัติตัวพระธรรมกรสมรรถะมากจริง
ส่วนสิ่งที่ทำให้พระธรรมกรตัดสินใจตัดศีรษะถวายให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าก็ไปสำรวจชั้นวางหนังสือของพระธรรมกร
พระธรรมกรมีหนังสือเยอะมากคือรักการอ่านเลยล่ะค่ะสะสมหนังสือ
แล้วก็มีพระคัมภีร์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเยอะมากนะคะ
สิ่งที่นฤทธิ์บอกว่าผมก็ตกใจ พอไปดูหนังสือแต่ละเล่ม
เจอหนังสืออยู่สองเล่มแปลกแปลกไปจากหนังสืออื่น
นาริสบอกว่าลองดูนะ เล่มแรกที่นาริสมองว่าแปลก
แรกนะคะคือ พระเจ้าห้าร้อยชาติ
ด้านในจะมีรายละเอียดบอกว่า พระเจ้าแต่ละชาติเคยทำอะไรเอาไว้
นี่ค่ะเล่มนี้นะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่ง ครับ
คือพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ที่ตรัสรู้
ต่อจากเจ้าชายสิทธัตถะ พุทธประวัติที่คนไทยยังไม่รู้
นาริสบอกว่าก็ขอเปิดดู พอเปิดเข้าไปดู
ก็มีรูปภาพเป็นภาพวาดนะคะเยอะเลยในหนังสือนะคะ
แล้วก็มีภาพวาดเกี่ยวกับการตัดศีรษะถวายชีวิต
ให้กับพระพุทธเจ้าในชาติต่างด้วยค่ะ
มีอยู่ในหนังสือนะคะนาริสก็เปิดดูไปเรื่อย
ด้านในหนังสือมีใบโพ คาดว่าพระธรรมกรนำใบโพเนี่ยค่ะ
มาขั้นหนังสือ หน้าที่สี่สิบนะคะ
มีข้อความอธิบายเกี่ยวกับความหมายของคำว่ากับปะ
ซึ่งหมายถึงการเวลายุคสมัย
พอเปิดไปหน้าอื่นก็มีเนื้อหาที่พูดถึง
พระพุทธเจ้าสิริมัตตะ ซึ่งในหนังสือระบุว่าการบำเพ็ญบารมี
มีข้อหนึ่งที่เคยปรากฏชัดอันเป็นพระปริมัติบารมี
อันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าบารมีทั้งปวง นี่นะคะ
ในหน้าที่เจ็ดสิบหกของหนังสือก็มีรูปค่ะ
พระเจ้า สังขจักรพรรดินะคะ สังข เอ่อ สังขจักรพรรดินะคะ ทรงวางพระเศียรบนฝ่าพระหัตถ์
คล้ายกับรูปปั้นที่สำนักสงภูหินกองอะค่ะ นี่รูปนี้นะฮะ
ใช่ค่ะที่เป็นรูปปั้นไม่มีศีรษะแล้วก็ในมือมีศีรษะวางอยู่แล้วยื่นไปข้างหน้าค่ะ

ในรูปมีข้อความบอกว่า ข้าแต่พระสิริมัตตพุทธเจ้า
พระองค์ทรงบรรลุอมตธรรมก่อนเกิดด้วยการถวายศีรษะนี้บูชาแด่พระองค์
ข้าพเจ้าขอบรรลุนิพพานในภายหลังนี่นะคะ ข้อความนี้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะหนังสือเล่มนี้หรือไม่
อาจจะทำให้พระธรรมกรศึกษา นำไปปฏิบัติ นำไปปรับใช้ นำมาซึ่งการตัดศีรษะตัวเอง
เพื่อถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าเหมือนในหนังสือหรือเปล่า
เพราะในหนังสือมีภาพวาดมีข้อความในลักษณะคล้ายแบบนี้นะคะ
แต่ประวัติทางพระพุทธศาสนาทางพุทธกาลเนี่ย
มีคนเขียนและทำหนังสือเอาไว้มากมายเยอะแยะไปหมดนะฮะ ค่ะ
คือก็ต้องไปดูว่าต้นทางมาจากไหนด้วยถูกต้องครบถ้วนหรือว่าผิดแผกผิดแปลกไปแบบไหนเนี่ย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เห็นไหม
คือพระท่านไปเหมือนกับมีหนังสือเหล่านี้ในการศึกษาเรื่องพุทธการอยู่อย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่านำไปสู่นู่นเลยฮะเรื่องการสร้างเครื่องกิโยตินแล้วก็ตัดหัวถวายหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
บ้านอยู่ใกล้กับที่พักสงฆ์ของพระธรรมกรนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมามักได้ยินชาวบ้านในหมู่บ้าน ที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ย
เขาจะเลื่อมสายศรัทธาพระธรรมกรมากนะเพราะเป็นพระไม่กี่รูปที่ลงมาเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านทุกวัน
ที่ผ่านมาเธอได้ยินมาตลอดว่าพระธรรมกรบอกลูกศิษย์ ว่าจะสละชีวิตถวายชีวิตสร้างบารมี
จะมอบชีวิตให้กับพระพุทธเจ้า นี่เป็นภาพ สิบสี่ เมษายนนะฮะ
ภาพสุดท้ายที่ลูกศิษย์ลงเอาไว้ในออนไลน์ในโลกออนไลน์บอกว่าวันสุดท้ายที่รับบาทของปู่นะฮะ
คือชาวบ้านคนนี้บอกกับเราว่าพอได้ยินว่าเนี่ยพระธรรมกรบอกลูกศิษย์ว่าจะสละชีวิตถวายชีวิตสร้างบารมี
มอบชีวิตให้พระพุทธเจ้าเธอฟังแล้วก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
สุดท้ายพระธรรมกร ก็ทำจริงนะครับตัดศีรษะตัวเอง
สร้างรูปปั้นถวายให้กับพระพุทธเจ้าเธอบอกได้ยินข่าวแล้วตกใจมาก
แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พระธรรมกรทำลงไปนะครับ
มองว่าเป็นการสร้างบาปมากกว่าสร้างบุญ หากเป็นไปได้ในฐานะชาวบ้านคนหนึ่ง
ก็อยากให้ทางสำนักพุทธหรือว่าทางจังหวัดหนองบัวลำพู
รีบมาทุบมาทำลายรูปปั้นที่มีอยู่โดยด่วน รูปปั้นถวายศีรษะ
เพราะกลัวว่าจะเกิดการลอกเลียนแบบของลูกศิษย์คนอื่นที่เชื่อ
ก็เลยอยากให้ทุกข์เพราะว่าเด็กรุ่นหลังจะมาดูแล้วมันก็น่ากลัวไงใช่ไหมล่ะ
เด็กรุ่นหลังจะมาดูแล้วมันก็น่ากลัวไงใช่ไหมล่ะ ถ้าเด็กรุ่นหลังมันน่ากลัวแล้วทีนี้ ถ้าเด็กรุ่นหลังขึ้นมามาทำแบบอย่าง
โซเชียลมันก็เยอะใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นทอดเหมือนกับในข่าวเห็นไหม
มีคุณยายท่านหนึ่งนะครับคุณยายปั่นอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
คุณยายบอกว่าก็อยากจะมาดูพื้นที่หน่อยดูข่าวเรื่องนี้ทาง
เรียนรู้ธรรมะมาตั้งนานจะทำแบบนี้ แล้วก็ ทำจริงๆตอนนี้กลัวมากก็
คือหากลูกหลานมาเห็นเนี่ยพวกรูปโป้งรูปปั้นพวกนี้เนี่ย
แล้วจะมีความเชื่อผิดจะไปทำกันแบบผิด
ยายก็ไม่เคยเห็นแต่เทียยายทำไมจึงกล้าฆ่าตัวเอง
ยายก็คิดไปอย่างนี้แหละ ยายไม่เคย
เห็น พอมาเห็นแล้วรู้สึกยังไงยาย
ยายก็ย่านแล้วก็กลัวเดี๋ยว
คนดีหรอกไม่ขออะไรขอบุญขอคุณไหว้ถือพุทธศาสนาพุทธเรา
เป็นมาครั้งแรกใช่ไหมครับนี่ อ๋อ จ้า
ยายอยากเห็นเขาสาเขาลือแล้วยายก็อยากเห็นนะ
ก็ให้ลูกพามาดูเนี่ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามพระอาจารย์อนันต์จักรวโร
เพราะว่าเรารู้มาว่าพระอาจารย์อนันต์เคยเป็นลูกศิษย์ของอดีตพระธรรมกรเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะคะ
แล้วก็เคยจำวัดอยู่ที่วัดอรัญญบรรพฤษที่ตำบลบ้านหมออำเภอศรีเชียงใหม่
อาจารย์อนันต์ให้ข้อมูลว่าไม่ได้เจอกับอดีตพระธรรมกรสิบสามปีแล้วค่ะ
เพราะท่านชอบอยู่คนเดียวมารู้อีกทีก็คือมีลูกศิษย์มาแจ้งว่าอดีตพระธรรมกรมรณภาพไปแล้ว
วันที่มีพิธีชาปนกิจก็ไปไม่ทันก็เดินทางไปสิบหกเมษายน
รับว่าทันทีที่รู้ข่าวว่าอดีตพระธรรมกรตัดสินใจ ด้วยวิธีดังกล่าวก็คือการตัดศีรษะตัวเองด้วยเครื่องกิโยติน
ตกใจและแปลกใจมากนะคะแต่พอไปเห็นรูปปั้นเทพตัดศีรษะ
และไปอ่านป้ายศิลาหน้ารูปปั้นก็เลยเข้าใจว่าอดีตพระธรรมกรปรารถนาให้เป็นแบบนั้น
เชื่อว่าอดีตพระธรรมกรรู้ดีว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาป เพราะหากตายในผ้าเหลืองถือเป็นอาบัติปราชิก
จึงทำการลาศิกขาเพื่อให้พ้นจากความเป็นพระซะก่อน
แล้วก็รู้มาว่าลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังว่าลูกศิษย์แม่ชีก็คิดว่าอยากจะพังเครื่องกิโยตินเหมือนกัน
เพื่อไม่ให้ท่านทำแบบนี้แต่ลูกศิษย์หรือว่าแม่ชีที่อยู่ที่นั่นขัดขวางไม่ได้เลย
ก็เลยเชื่อว่าอดีตพระธรรมกรทำแบบนี้เพราะตั้งใจแน่วแน่
แต่เชื่อว่าไม่ได้ไปสอนลูกศิษย์ให้ทำตามหรือเรียนแบบแน่นอน
เคยพูดว่าเพิ่นรักแม่ชีแม่ชีนี่รักพระอาจารย์ธรรมกรเพิ่นสอนได้ดีมากเพิ่นเข้าใจแล้ว
อยากจะไปกอดแล้วก็จะดึงข้อกันทำลายทุกอย่าง
แต่ว่าทีนี้เพื่อนก็เคยสั่งไว้แล้วว่าถ้าทำอย่างนั้น
ความปรารถนาของท่านจะไม่สำเร็จ ท่านอย่าได้ขวางเลย
เราไม่เข้าข้างอาจารย์ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าข้างอาจารย์พูดเป็น
ว่าคนให้ศึกษาดีแล้วก็อย่าเพิ่งพูด
ข่าวมันทั่วแป๊บเดียวไปทั่วโลกทันทีแล้วสำนักนี้สอนคนผิด
ได้ยินมาเลยไปดูข่าวปุ๊บสอนคนให้ฆ่าไม่มีหรอก
แม้ว่าจะเกิดเหตุขึ้นแล้วนะครับสิ้นอดีตพระธรรมกรไปแล้วเนี่ย
แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ที่เขาเริ่มสายศรัทธาอยู่

นะฮะถ้าท่านผู้ชมจำได้พระมหาภัยวันแล้วก็หมอปลาเนี่ย
เคยไปที่สำนักสงภูหินกองนะครับเพื่อไปทำความเข้าใจกับผู้คนในพื้นที่ว่า
ความเชื่อความศรัทธาที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเรา ไปสอบถามแม่ชีกับลูกศิษย์ ของอดีตพระธรรมกรเกี่ยวกับความรู้สึก
เมื่อได้คุยกับพระมหาภัยวันและหมอปลานะครับทางลูกศิษย์ยังยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่ายังคงเชื่อในคำสอนของพระธรรมกร เพราะอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่นะ
แล้วก็จะอยู่ที่นี่ต่อไปหลังจากที่พระธรรมกรเนี่ย
บอกว่าขอให้อยู่ต่ออย่าทำแบบนี้เลย
แต่พระธรรมกรตอนนั้นบอกว่าเป็นกิจที่ปรารถนาต้องการจะทำ
แล้วถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างนะครับให้แม่ชีกับลูกศิษย์ที่สำนักสงฆ์ภูหินกองได้ดูนะครับ
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือพระธรรมกร ถ้าท่านยังจำได้ภาพถ่ายภาพนี้นะฮะ
เหมือนกับใครยืนอยู่ก็ไม่รู้นี่ครับหรือจะเป็นเงาอะไรก็ไม่รู้
แต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับบอกว่านี่คือพระธรรมกรนั่นแหละ
ท่านมายืนดูสังขารตัวเอง
สอนนะหนูว่าให้ถวายเสียงอะไรท่านไม่ได้สอนแบบนี้นะ ท่านพูดว่าท่านเทศว่า หลัง
ได้อาบจะได้ข้ามฝั่งก็คือพ้นทุกข์พ้นภัยไปในวัด

ตั้งแต่ท่านท่านปั้นรูปเนี่ย
พอจะเดาออกกันทุกคนเลยว่าหลวงปู่จะทำอะไร

ท่านบอกว่าเจ้าอย่ามาขัดพวกเราเจ้าอย่ามาขัดเรา
แล้วแต่ใครจะคิดไงแต่เรารู้ไง
นี่พอมาเห็นตรงนี้ก็ อ้อถึงบักแอ้แล้วทีนี้ แกไม่อ้วนนะ
เขาทำอะไรก็ได้มันจะอ้วนก็ได้ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้มดก็ได้
จะเอายังไงล่ะ
รูปท่านตอนเป็นพระกับตอนท่านศึกดิ
ตอนสึกเป็นผ้าขาวหน้าเพิ่นต่างกันเลยลองไปดูเด้อ

อืมที่แกใส่ชุดขาวใช่ไหม
กับใส่ใส่เป็นพระน่ะ ลองดูเด้อหน้าท่าน
ท่านจะตอนเป็นชุดขาวท่านจะแก่เลยชะลามากเลย
ลูกศิษย์เขาก็เชื่อว่าคือพระธรรมกรนะนะ
บอกโอ้โหแต่ดูจากรูปที่เห็นรูปท่านเนี่ยท่านไม่ได้อ้วนแบบนี้นี่นะ
ใช่เพราะว่าเงาดำดูอ้วนดูใหญ่
แต่ลูกศิษย์บอกแหมก็ท่านมีลักษณะเหมือนแบบความเชื่อบุญบารมีอะไรอย่างนี้
จะทำตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผอมตัวเท่ามดก็ทำได้
แต่สุดท้ายนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริง
ประเด็นก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ย
จะเข้ามาดูแลตรงนี้ยังไงได้บ้าง
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ ครับ
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล

เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้
และพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยอย่าเรียนแบบ
และเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครเลียนแบบ
ท่านรัฐมนตรีนายกเข้าไปดูแลตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ประชาชนอย่าไปหลง
เชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์มาก
นักนะเพราะคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยคำสอนคำสอนของพระพุทธองค์นั้นนั่น
มากนักนะครับแต่ผมก็ห้ามท่านไม่ได้อยู่ดี นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องต้อง
แล้วพฤติกรรมเลียนแบบอย่างนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากจะทำ
ทั่วประเทศเลยเพื่อสร้างความเข้าใจและดำเนินการสำรวจเชิงรุก
กรณีวัดหรือว่าสำนักสงฆ์ที่มีการบิดเบือนและปฏิบัติผิดไปจากคำสอนทางพระพุทธศาสนา
โดยอ้างตัวสร้างรัฐธิความเชื่องมงายก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคม เพื่อแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นก่อนจะทำให้สังคมเนี่ยสับสนนี่เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าหน่วยงาน
สำนักพุทธในพื้นที่ต่างจะบอกว่าเขายังไม่ได้แจ้งความเหมือนกรณีในพุทธะ ยังไม่มีใครแจ้งความ
เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเขาบอกเขาไม่ได้เป็นพระ นี่ไม่ได้นะฮะ
คือรัฐบาลบอกว่าคือต้องไปสำรวจแล้วไปดูว่าถ้าท่าทางมันจะผิดแน่มันจะเพี้ยนแน่เนี่ย
คุณต้องตัดไฟแต่ต้นลมแล้ว ใช่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในเชิงรุก
ไม่ใช่รอให้คนมาแจ้งความคือต้องไปตรวจสอบดูเองด้วย
รอให้เหตุเกิดก่อนแล้วค่อยไปไล่ปราบนี้ไม่ไหวฮะ นะคะ